มัวพี่รู้นะรู้ว่าหนูใช้โทรศัพท์มือถือ
ถ้าหนูได้เห็นข่าวตัวเองหรือหนูได้ยินข่าวนี้
ไปหาตำรวจให้เขาพากลับบ้าน แล้วพันหลายวันแล้วนะ เออ
ถ้าพันได้ยินเสียงนี้ รีบนะยังมีเวลาให้กลับตัวกลับใจ อ่า
พามัวกลับบ้านซะ พามัวกลับบ้านซะสิบเอ็ดวันแล้วนะ
จับภาพได้นครนายกคุณผู้ชมล่าสุดนะครับ
นายปิยพงศ์หนองเข้นะครับบอยอะ
บางคนเรียกบอยบางคนเรียกพันอายุสามสิบห้าที่พามัว
นะครับอายุสิบสี่ไปขายโทรศัพท์มือถือที่ตลาดบ้านนาจังหวัดนครนายก
กันยายนที่ผ่านมานะครับเก้าโมงสามสิบสองนาที
ในกล้องวงจรปิดจะเห็นมัวและเห็นในพันเดินคู่กันมาในร้านแล้วมาหยุดที่
นะครับมานั่งหน้าร้านจะไปขายโทรศัพท์มือถือขายเสร็จปั๊บขึ้นรถตู้
ขึ้นรถตู้สายนครนายกสระบุรีครับไปลงที่หน้าโรงพยาบาลนครนายก
นาฬิกาสามนาทีของวันเดียวกันยี่สิบกันยายนในมือของมัวเนี่ยนะครับ
ถือถุงคิดว่าในนั้นเป็นเสื้อผ้าและของใช้นอกจากนี้มัวเนี่ยเปลี่ยนชุดแล้วนะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาสวมกางเกงขายาวแล้วก็สวมเสื้อยืดสีขาว
ไม่ใช่ชุดเดิมนะคุณผู้ชมใครที่ดูอยู่ตั้งแต่วันแรก
ลองสังเกตสังกาหน่อยนะครับอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวท่าน
ถูกลักพาตัวออกจากวัดไปตั้งแต่สิบหกกันยายนย้อนไป
ตั้งแต่วันที่มัวเนี่ยถูกลักพาตัวไปนับมาสิบเอ็ดวันแล้วคุณผู้ชมครับ
ก่อนหน้านี้ในพันธุ์เนี่ยส่งข้อความบอกแม่มัวบอกว่า
อย่าแจ้งตำรวจเดี๋ยวจะรีบพาน้องมัวมาส่งที่ไหนได้จนป่านนี้เขายังร้อนใจกันอยู่
ส่วนบ่อแสอื่นอื่นนะครับพบว่าในพันธุ์เนี่ย
เวนเก็บของเก่ารับจ้างถางย่าในสุสาน
รับจ้างก่อสร้างหาเงินมาใช้จ่ายในประจำวันเนี่ย
หลังจากขายซาเล้งที่จังหวัดสระบุรีแล้วพันเนี่ย
ก็ไปไหนมาไหนด้วยรถตู้โดยสารแล้วก็รถสาธารณะ
แล้วห้องเช่ารายวันราคาถูกอะนี่โฉมหน้านะครับ
จะพันหรือจะบอยเนี่ยแต่หน้าตาเป็นแบบนี้นะนะครับ
หากคุณผู้ชมเห็นผู้ชายลักษณะคล้ายนายคนนี้ในพันธุ์เนี่ย
หรือว่าเห็นมัวนะครับแจ้งหน่อยเถอะ
มูลนิธิกระจกเงาหมายเลข
ยังไงถ้าใครอยู่แถวแถวนครนายกสระบุรีแคปไว้ก็ได้เมื่อสักครู่ครับ ครับ